ห่มสบายใส่ชุดไทยตามติดเกาะกระแสอเจ้าเมื่อวานนี้นะคะ
ต้องบอกว่าห้างแตกค่ะ
คือสองพระเอกดังนะคะคุณเกรทรินทรแล้วก็เด่นคุณเนี่ยค่ะ
นำทีมนักแสดงละครพรมลิขิตมาเรียกเสียงกรี๊ดสนั่น

ใจมากคือลูกเล็กเด็กแดงพี่ป้านะ
เต็มห้างอะสี่ชั้นคือรอกันแน่นขนาดนี้เห็นไหม
แล้วแต่ละคนยิ้มด้วยความแบบน่าเอ็นดูมีความสุข
แล้วก็มีหลายคนเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดไทยกันมาเต็มที่มากนะคะ
ซึ่งงานจัดที่กลางลานใหญ่นี่แหละค่ะ
โดยยกเอาเรือนของพี่หมื่นโป๊ปมาตั้งโชว์ตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ
แล้วก็มีการนำเสนอชุดไทยที่นักแสดงสวมใส่ในเรื่องจริงค่ะ

มีคัมภีร์กฤษณคารีดิฉันเจอแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง

เดี๋ยววันนี้ไม่ได้มานั่งอ่านข่าวนะเธอ
กลัวมากเลยอะที่สำคัญปลาตะเพียนทอดก็มา
คุณผู้ชมร้อนน่ากินมากเปิดมาหอมมาก
เห็นไหมที่ฉันเป็นแบบว่าสบายม่วงมาเลยค่ะ
โดยทันทีที่นักแสดงนะคะนำทีมโดยยายปริกค่ะนะคะ

ใส่บันไดเลื่อนลงมาเลย
เจ้าฟ้าพรซึ่งรับบทโดยเด่นคุณค่ะ
รวมไปถึงขุนหลวงไพศาเกรฟวิรินทรเดินลงมา
คือใครเดินลงมาก็กรี๊ดสนั่นค่ะนะคะ
แล้วก็มารวมตัวกันต้องบอกว่าโอ้โหคนเยอะมาก
สุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลยอะก็หึ่มเลยอะ
แถมแม่นะคะยังเอาช่อกุหลาบน้ำใจมาให้นักแสดงด้วยนะคะ
คือไม่แพ้แม่ยกแฟนคลับเลยมากันเพียบแน่นเลยล่ะค่ะ
และถึงเวลาที่อเจ้าแจ๊กกะรีนจะต้องได้สัมภาษณ์แล้วค่ะ
คนแรกเลยนะคะนี่แหละค่ะคุณหลวงไทยสาเกรทรินทรค่ะ
บอกเลยนะคะวันนี้แต่งเต็มยศแล้วดูสง่างามมาก
ดิฉันถึงขั้นลงไปเลยขออนุญาตแล้วคือรับบทเลย
เกรทก็บอกว่าลงไปนั่งกันเลยเหรอแบบตามเรื่องไง
คือในเรื่องเขาแบบสง่างามมากอะเกรทเปิดใจว่าหลังละคร on air ไป
แบ็คดีมากนี่คุณยายที่บ้านน่ะยังดูอยู่เลย
แจ๊กกะลีนสมบทบาทมากเลยอะ จริงนะคะส่วนฉากที่คุณหลวงผายสากินปลาตะเพียนทอดนะคะ
ซึ่งแม่พุตานก็คือเบลล่าในเรื่องทำให้กินนั้นเกรทบอกว่าเอาจริงคือเล่นจริงกินจริง อร่อยจริงจ้า
ไปฟังเสียงคุณหลวงไทยจากคุณเกรทวรินทรสุดหล่อหน่อยค่ะ
ยายยายก็ชอบยายก็ดูยายแซวด้วยนะ ฉากที่ผมแบบ ตกตกปลานั่งตกปลายายบอก
แต่งตัวหล่อไปตกปลา เอ็นดู นี่คือว่าอุ้ยหอมมาก เอ็นดู เป็นซอฟ
พอเวอร์มากขอให้พ่อค้าแม่ค้าที่ทำอาชีพเกี่ยวกับขายปลา
ใช่ไหมขอให้ขายดีนะครับอ๋อกินจริงครับ
นี่เคล็ดลับเพราะว่ามีหลายเมนูติดตามต่อไปนะคะ
อร่อยจริง เออพี่ชายพี่ชายขุนลวงไทยสาวว่าฮอตแล้วนะคะ
น้องชายในเรื่องนะคะเจ้าฟ้าพรค่ะเด่นคุณ
ฮอตไม่แพ้กันเดินมาหล่อมาก แล้วแม่แม่เนี่ยโอ้โหช่อเงินช่อมาอะไรเต็มไปหมดค่ะ
แฟนคลับขอถ่ายรูปสนั่นค่ะเห็นไหมเต็มไปหมดเลยอะ
ซึ่งเด่นคุณก็ใจดีมาก service แฟนๆเต็มที่ไม่ยอมไปสักทีค่ะ
คือไม่ยอมไม่ยอมแบบขึ้นเรือนสักทีอะทีมงานก็บอกขึ้นมาเถอะพ่อ
ฟ้าพรอเจ้าแจ๊กกะรีนรอสัมภาษณ์อยู่
คือจริงเมื่อ วานเด่น คุณใน โปสเตอร์คือตอนแรก จะไม่ได้ มา ขอบใจ ความ จงรักภักดี ที่มีต่อข้า
แต่เห็นกระแสดีมากแล้วเขา ว่างเขาก็ เร็วมามาโปรโมท ละครจะได้ ดังๆค่ะ ด้วยความจงรัก ภักดี ของเกล้ากระหม่อมพระเจ้า
ซึ่งเด่นคุณก็เผยบอกว่าโอ้โหเวลาสวมชุดเต็มเป็นเจ้าฟ้าพรเนี่ย
นิ่งมากขึ้นนะคะและดีใจที่แฟนชื่นชอบค่ะ

ไปอีกแล้วนะใส่เสลี่ยงไปใกล้เขาอีกแล้วนะแม่
เจ้าฟ้าพรแบบหล่อขนาดนี้
เจ้าแจ๊กกะรีนก็เลยขอแบบถวายตัวถวายใจหน่อย
เธอลองฟังดูลองฟังดูอเจ้าแจ๊กกะลีนจะได้เลื่อนขั้นไหมเนาะ

ความรู้สึกจะเข้ามาวืดเข้ามาเลย
เราจะต้องแบบเก็บทุกอย่างเงียบสงบเป็นตัวละคร
ถ้าถวายตัวอาจจะไม่กล้าถวายใจได้ไหมคะ?

ได้สิเพราะว่าใจเจ้าฟ้าพรก็ยังว่างอยู่
ถ้าสมมุติแบบเบี้ยน้อยหอยน้อยนี่ของที่ลึกเขาเป็นแบบเบี้ยเลยนะ

เป็นเบี้ยเป็นเอาไว้ใช้จ่ายในยุคนั้น

จริงของที่ระลึกนี่อ้าวอเจ้าไม่ได้เหรอคะ

ตายแล้วเขาให้บงให้เบี้ยกันด้วยอะเธอ

คือเป็นของที่ระลึกในงานนะคะน่ารักมากเลยอะ
เป็นถุงแบบเบี้ยมีเบี้ยแล้วนี่คือพุดด้วงนะ
ครูด้วงโค้ดด้วงก็คือเงินที่ใช้ในยุคนั้นเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นเบี้ย
คือใช้จ่ายยุคนั้นต้องเป็นแบบนี้เนาะ
ไปในยุคนั้นเนี่ยเราก็เป็นคนมีตังค์นะ
มีตังค์เอาไปใช้จ่ายได้แต่ถ้าในยุคนี้ก็ใช้จ่ายไม่ได้แต่เก็บได้
ใช่นะคะเรียกว่าเป็นกระแสฟีเวอร์จริงนะคะ
นี่นะคะว่าแล้วข้าก็เก็บเบี้ยของข้าดีกว่า
เบี้ยเงินไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่ช่วงนี้เก็บแต่เบี้ยแก้
คุณใสอยู่เออนะคะ
แสฟีเวอร์จริงนะคะใครที่ยังไม่เคยลองแต่งชุดไทย
จากละครเรื่องนี้ก็ลองแต่งดูบ้างรับรองว่าถ่ายรูปออกมาสวยงามแน่นอนนะจ๊ะ